ยังไงล่ะครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานก้าวไกล
คุณผู้ชมครับเบิร์ตจะบอกว่า
ตามการเมืองให้รู้

ดูวิวัฒนาการตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป
แล้วคุณจะเข้าใจคำว่าการเมือง

คุณเคยเสนอชื่อหัวหน้าเราพิธา

เดี๋ยวเราเสนอชื่อแคนดิเดตคุณให้ดู

จึงไม่ใช่เรื่องคุณพิธาจะได้เป็นนายกหรือไม่
เมื่อเป็นเช่นนี้ พรรคก้าวไกลจะเปิดโอกาสให้ประเทศ
ให้พรรคอันดับสอง คือพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
ดังนั้นในการประชุมรัฐสภาครั้งต่อไป
พรรคก้าวไกลจะเสนอชื่อ แคนดิเดต
จากพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ
เช่นเดียวกับที่พรรคเพื่อไทยเคยสนับสนุนพรรคก้าวไกล

วันนี้ ถอยหลังแต่ไม่ได้ถอยออก
ถอยหลังแต่ไม่ได้ถอยออกณเวลานี้นะ
ณเวลานี้นี่แหละครับแล้วบอกว่าไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวพักเก้าไกลนี่แหละยังไม่รู้ว่าใคร
จะยืนขึ้นท่านประธานที่เคารพผมชื่อนั้นชื่อนี้
ขอเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย
ได้แก่คืออะไรก็ว่ากันไปผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเสนอใคร อ่าค่ะ
นะครับนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเนี่ย
เลขาธิการพักเก้าไกลยังบอกอีกว่าที่จะต้อง ถอยมาอยู่ข้างหลังเพื่อไทย งั้น ผม
เพราะ เพราะ ทั้งหมดมันเกิดจากคุณผู้ชมลองฟังนะ
อิทธิพลจากองคาพยพ ฝ่ายอนุรักษ์นิยมและ มีหลักการ
ซึ่งประกอบด้วยกลุ่มการเมืองจารีด
และกลุ่ม ทุน ผูกขาด ตลอดจน กลุ่มที่ เกี่ยวข้อง และต้องห้ามก็ผมหมาย ขออนุญาตครับ
ของสองส่วนนี้ ซึ่งเกมนี้มีเป้าหมาย
เพื่อตัดเส้นทางทางการเมืองของพักเก้าไกร
ทำไมอะ ยุบพรรคเลยเหรอคุณชัยธวัฒน์คิดอย่างนั้นเลยเหรอ
ทุกองคาพยพของฝ่ายอนุรักษ์นิยม ทั้งการเมืองจารีต ทุนผูกขาด
และสถาบันองค์กรต่างๆที่เป็นบริวารแวดล้อม
ทั้งหมดไม่ยอมให้ก้าวไกลเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
โดยเอาเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง มาบังหน้า
ยังมีการเคลื่อนไหวผ่านคณะกรรมการการเลือกตั้ง
และศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อหวังตัดสิทธิ์ทางการเมืองของแกนนำพรรค
และยุบพรรคก้าวไกลให้ได้
อย่างไรก็ตามอย่างไรก็ตามแม้จะถอยเปิดทางให้พรรคเพื่อไทย
ขึ้นมาเป็นแก่นำแต่นายชัยธวัฒน์แสดงจุดยืน
ไม่เอาสองลุงนะ ไม่เอาสองลุงของก้าวไกลยังชัดเจนอยู่นะ
จึงต้องจับตาคุณ ผู้ ชมครับ ถ้า พรรคเพื่อไทยเนี่ย ได้ กระทำในที่ประชุม
จะไป หา คะแนน เสียงเพิ่มนะครับหา คนมาร่วม รัฐบาลร่วม กันของ รัฐสภา และข้อบังคับ
ถ้าผู้ใดที่ ยัง แล้วถ้าไปจับมือกับ พรรคที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มอำนาจเก่า
นะครับแล้วก้าวไกลจะทำยังไง ก้าวไกลจะทำยังไงอะนี่ยังไม่รวมเรื่องของมาตรา หนึ่งร้อยสิบ
ที่หลายพักเนี่ย ด่าหน้าบอกแล้ว คือไม่ใช่แค่คุณจะมาไม่ต้องลดระดับอะ ครับ
คุณต้องคือ หนึ่งร้อยสิบสองก็อย่างหนึ่งแต่ต้องไม่มีก้าวไกล
นี่มันเป็นจุดยืนของพักอีกขั้วหนึ่ง
คุณผู้ชมหลายคนพูดบอกว่ายุบแน่ฟันทง
เป็นความคิดนะเป็นความแสดงความเห็นกันได้
แล้วลองสังเกตดูว่าในระยะหลังเนี่ยมีอะไรบ้างอะ
มีทั้งไทยรักษาชาติ มีอนาคตใหม่ ค่ะ
ก่อนอันนี้ก็ไทยรักไทย พลังประชาชน
ฝั่งเดียวกันหมดเลยนะ โดนยุบหมดเลย